กันนี่แน่นอนถูกต้องมาเลยน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชร

เยอะมากแสดงที่ไหนแม่ก็เดินทางไปให้กำลังใจน้องล้นเวทีค่ะ
แล้วมาลัยน้ำใจที่มอบให้น้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรเนี่ยเยอะมากคุณผู้ชม
แล้วส่วนหนึ่งพอน้องได้มานะไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะส่งนู่นทำบุญต่อ
แล้วตอนนี้ทราบมาว่าคิวงานแสดงลิเกของคณะสอนรามน้ำเพชร
พี่แจ๊คอยากจ้างใช่ไหมเห็นบอกอยากรอไปก่อนปีหกแปดหนูถึงจะว่า
คิวเต็มแล้วเหรอคิวมันยาวไปนู่นเลยปีสองห้าหกแปดคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ผู้จัดการน้องบอกมานะส่วนตัวน้องเองบอกว่าก็ต้องฟิตร่างกายให้พร้อมอย่างเดียวเลย
พักผ่อนให้เพียงพอสุขภาพมาก่อนเลยค่ะและที่สำคัญไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ
เพราะว่าอะไรต้องเก็บเสียง เก็บเสียงไว้ลิเกต้องใช้เสียงเพราะในการแสดงค่ะเดี๋ยวจะหากินลำบาก
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยติดตามงานแสดงแล้วก็งานสนับสนุนมาโดยตลอดแบบนี้นะคะ
สำคัญที่สุดเลยคือสุขภาพครับถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยเราก็จะลุยงานได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าแบงค์ไม่มีเสียงเนี่ยก็คงจะ หากินลำบาก วลิเกก็ต้องร้องใช่ไหมครับร้องลำลำอย่างเดียวไม่ได้เราต้องร้องด้วยก็สุขภาพมาก่อนครับสำคัญที่สุดแล้วก็ในเรื่องของการเดินทาง ต้องไม่ประมาทไม่ใช่แค่แบงค์อย่างเดียวนะครับหมายถึงทุกๆทุกๆคนเลยในการใช้ถนนอะไรเงี้ยครับก็พยายามอย่าประมาทก็ขอกราบขอบพระคุณ แฟนๆลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะครับแล้วก็ แฟนๆลิเก
ทั่วประเทศไทยเลยที่ หลงรักชื่นชอบในศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านตรงนี้ก็คือลิเกนะครับขอบคุณวัยรุ่นทุกคนเลยที่ติดตามและก็ ช่วยกัน ส่งเสริมอนุรักษ์สนับสนุนให้ลิเกเนี่ยอยู่คู่คนไทยไปนานๆ
หน้าเขาหวานเสียงเขาก็หวานไม่แปลกใจเลยที่แบบว่าแม่ไป
ต้อนรับน้องทุกเวทีจริง นะคะคุณดูพวงมาลัยสิด้วยความเอ็นดูทั้งนั้นเลยนะคะ